เขาบอกว่าเจอหมีให้แกล้งตายใช่ไหมคะแต่พี่วินคนนี้บอกโอ้โห
ผมเจอแบบนี้ผมก็ต้องแกล้งตายเหมือนกันไม่อย่างนั้นได้ตายจริงแน่
สิบรุมหนึ่งค่ะนั่งรอลูกค้าที่วินอยู่ดีดี

ค่ะ
หมวกกันน็อกกันทุกคนเลยค่ะทำถูกกฎหมายตรงสวมหมวกขี่มอเตอร์ไซค
คนที่เป็นคนเจ็บเนี่ยเขานั่งอยู่ตรงวินเนี่ย
ตอนแรกสองรุมหนึ่งก็ว่าแย่แล้วนะสักพักหนึ่งโอ้โหกรูมาจากไหนไม่รู้นี่สามแล้วสี่ห้าหกเจ็ดอะค่ะ
หมวกกันน็อกทุกคนแปดมาแล้วนั่นเห็นไหม รุมกันแบบ ทานโทษนะคะอันเนี้ย
เขาชอบใช้คำอื่นกันเนอะ อะไรสักอย่างหมู่อะเนาะ เนี่ยค่ะรุมกันอย่างเงี้ยจนเขาสลบไปเลยนะคะ อืม
แล้วขอโทษ เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดครั้งเดียว หลังจากนี้ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์โดนอีกครับ
ฮะ โดนซ้ำอีกสลบเหมือดอีกเหมือนกันค่ะคาดว่าน่าจะเป็นแก๊งเดิม
เหตุการณ์แรกเนี่ยเกิดขึ้นหกตุลาคมเหตุการณ์ที่สองเกิดขึ้นวันที่สิบสามค่ะ
แต่เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่สองเนี่ยนะเหมือนจะโดนนกต่อล่อไปด้วย ครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้คือหน้าอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งในซอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ยี่สิบเอ็ด นะคะ
คนเจ็บเนี่ยอย่างที่บอกเขานั่งของเขาอยู่ดีดีกลายเป็นว่ามาโดนรุมกระทืบซะอย่างนั้น
หลังเกิดเหตุแล้วเนี่ยเขาก็รีบไปแจ้งความกับตำรวจสอนอสำเรย์ทันที
อย่างที่บอกไปมันไม่ได้เกิดครั้งเดียว
วันที่สิบสามตุลาคมพี่คนเจ็บเขาก็มานั่งที่วินรอไปทำงานอยู่เหมือนเดิม
มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาบอกพี่ผมจะไปสารเจ้าเส้นทางข้างวัดสุธาวาสอะ
นี่นี่วงจรปิดก็เห็นนะคะก็เรียกให้ไปเขาก็ไป
คราวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่มือแค่หมัดแค่เท้าแล้วนะ
มาอาวุธเลยมีดไม้อะไรอย่างเงี้ย
ฟันเขาทุบเขาตีเขาจนเขาสลบเหมือต้องแกล้งตายไปเลยอะค่ะ
คนเจ็บคือนายฉัดชัยอังคศรนะคะอายุสี่สิบห้าปี
ตอนนี้เขาเอาหลักฐานทั้งหมดที่เป็นกล้องวงจรปิดแล้วก็แผลตามร่างกายเขาเนี่ย
ไปร้องเรียนกับคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ
ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดเขาบอกว่า
ผมนั่งอยู่ที่วินย่านตากศิลป์
มันขี่มาเข้ามาถามทาง
กำลังจะอ้าปากตอบมันต่อยเลยครับ
ต่อยแล้วก็เตะแล้วก็อย่างที่เห็นตามวงจรปิดเลย

กรวนเข้ามาแล้วก็ทำร้ายอย่างที่เห็น
ไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์สิบสามตุลาคมบ่ายโมงสิบนาที
มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาที่วินที่ผมนั่งอยู่
บอกช่วยไปส่งซอยตากศิลปยี่สิบสี่หน่อย

มาอีกแล้วกลุ่มชายใส่หมวกกันน็อกสิบคนยืนรอ
คราวนี้มีทั้งไม้ทั้งอาวุธทั้งของแข็งรุมทำร้าย
ผมรู้ว่าสู้ไม่ไหวแน่ผมแกล้งตายเลย

ผมมั่นใจว่าคนที่มาติดต่อที่บอกให้ไปส่งที่ซอยตากสินยี่สิบสี่อะ
ต้องเป็นพวกเดียวกันต้องเป็นนกต่อแน่
แล้วดูสิบาดแผลผมคุณหัวแตกเย็บไปห้าเข็ม
แขนซ้ายนี่หักสองท่อนนะคะต้องใส่เฝือก
แล้วก็ที่ตาเนี่ยร่องรอยฟกช้ำเห็นไหมที่ตาขวาตาซ้ายเนี่ยทั้งหน้าเลยอะ
ไปหมดเลยข้างหูก็มีเหมือนกัน

เหตุการณ์ที่สองแจ้งความแล้วเหมือนกันที่สนบุคโลนะคะ

เขาบอกเอาจริงนะพี่ผมไม่รู้จักกับกลุ่มคนก่อเหตุสักคนเดียวเลย
ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกับใครในพื้นที่ด้วย
ขี่วินมาเนี่ยสี่สิบกว่าปีแล้ว
ไม่เคยมีเรื่องกระทบกระทั่งกับใครในพื้นที่เลย
ตอนนี้นะผมไม่กล้าออกไปทำงานแล้วอะ
กลัวมากด้วยรายได้ก็เสียแต่ชีวิตก็ห่วง
เลยอยากมาร้องเรียนกับเพจสายใหม่ให้ช่วยตามตัวคนร้ายหน่อยค่ะ เป็นไปได้ไหมว่าเออ วินคนอื่นอาจจะไปทำเขาไว้แล้วเขาคิดว่าเป็นเราอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหม ก็ไม่ได้คิดอะครับเพราะผมไม่ผมไม่ได้สนใจ
ทีมข่าวก็ได้คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะ

คือเอาจริงตลอดที่ทำวินด้วยกันมาเนี่ย
ก็ไม่เคยเห็นคนเจ็บไปมีเรื่องอะไรกับใครเลยนะ
เคยเห็นนายฉัดชัยไปทะเลาะกับใครเลยอะ
ซึ่งนายชัดชัยเองก็เป็นคนที่เกิดในพื้นที่โตในพื้นที่
เพราะฉะนั้นไอ้คนที่มารุมทำร้ายอาจจะเป็นการจ้างคนนอกมาทำร้ายหรือเปล่า
เท่าที่ดูนายชัดชัยก็ไม่ได้เป็นคนมีพิษมีภัยอะไร
แต่เราได้คุยกับพ่อ พ่อบอกมี
เอาเหรอ มีพ่อพอจะนึกออกเลยว่าน่าจะเป็นกลุ่มไหน
คือก่อนหน้านี้พ่อบอกลูกเนี่ยไปมีเรื่องบาดหมางกับคนในชุมชน
แล้วไปทำลายทรัพย์สินซึ่งก็คือรถเบนท์ของคู่กรณี
แต่จริงเหตุการณ์ครั้งนั้นไกล่เกลี่ยไปแล้วนะ
แล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดไปเรียบร้อยแล้วด้วย
แต่ถ้าถามว่าลูกเคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
แล้วใครบ้างที่น่าจะเป็นคู่กรณี
ก็นึกถึงคู่กรณีที่เป็นเจ้าของรถเบนท์นั่นแหละ
ทีนี้ชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล
ก็เลยลงพื้นที่หาหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
ไปเจอภาพจากกล้องวงจรปิด
ย้อนกลับไปอีก สามสิบ กันยายนที่ลานจอดรถวัดราชวรินทร์ค่ะ

ในคลิปกล้องวงจรปิดนี้จะเห็นนายฉัดชัยนะคะ

เดินเข้ามาในลานจอดรถเดินดุมเข้ามาเลยนะคะ

เขาจะเดินไปหยุดอยู่ที่รถเบนท์คันหนึ่งค่ะ
พอเดินไปอยู่เสร็จปุ๊บคุณผู้ชมจะเห็นเขาทำท่าเหมือนเงื้อมือนะลองดูนะ
นี่เดินมาแล้วเดินมาแล้ว

แล้วเดินไปที่รถเบนซ์แล้วแล้วดูนะคะ
นี่ก้อนหินก้อนเบอร์เรอเห็นไหม

เครื่องใส่รถเบ้นไม่ได้เครื่องทีเดียวด้วย
เครื่องจนกระเด้งมาปุ๊บเดินกลับไปแล้วคราวนี้ทุบจังเลย

นี่แหละเขาเลยบอกว่าอะงั้นนี่แหละอาจเป็นชนวนเหตุ
แม้จะชดใช้ค่าเสียหายอะไรกันไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ความแค้นยังอยู่หรือเปล่าก็ไม่ทราบได้นะคะ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างลงพื้นที่ไล่กล้องวงจรปิดอยู่
ทราบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุจากสองเหตุการณ์คือวันที่หกแล้วก็สิบสามตุลาคมในกลุ่มเดียวกันแน่ๆล่ะ
เดี๋ยวเร่งรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็จะประสานให้เข้ามอบตัวค่ะ
เรื่องต้นคิดว่าคงเป็นเหตุแค้นแทนลูกพี่
อาจจะไม่พอใจแทนลูกพี่ที่เป็นเจ้าของรถเบนท์
หรือไม่ก็ความขัดแย้งส่วนตัวของผู้เสียหายกับเพื่อนบ้าน
อันนี้ตำรวจยังไม่เทน้ำหนักไปที่เรื่องไหนนะคะ
ขอหาหลักฐานและสอบปากคำก่อนเดี๋ยวคงรู้ว่าตกลงแล้วเนี่ย
พี่ชัดชัยแกไปไปทะเลาะอะไรกับใครที่ไหน
ยังไงถึงได้ถูกรุมทำร้ายสองรอบสองรอบแบบนี้